เป็นดาราสาวนักธุรกิจอีกคนแล้ว
มุกวรณิตนะคะนี่ถือว่าเป็นลูกสาวอีกคนนึงในวงการ

คืออายุยังไม่เท่าไหร่ยังไม่สามสิบ
เขาทำทั้งเสื้อผ้าทำตู้ถ่ายสติ๊กเกอร์เชียงใหม่กรุงเทพและอีกมากมาย

ก็เราก็สงสัยนะลูกแบบเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนค่ะ
ซึ่งน้องมุกก็บอกว่าตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นเองค่ะพี่
ส่วนตัวก็ชอบทำนู่นนั่นนี่อยู่แล้วนะคะ
ส่วนงานแสดงค่ะหลายคนก็ถามบอกว่าเอ้าช่วงหลังบุ๊กคือไม่รับแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มุกบอกว่าจริงยังรับอยู่นะคะพี่มีมาเรื่อยแต่ด้วยความที่โตขึ้น
น้องบอกว่าน้อง ยี่สิบหก ปี น้องโตแล้วนะคะ
ส่วนพี่ก็คือเลยเถิดแล้วค่ะตอนนี้
บทบาทการแสดงมันต้องสกรีนนิดนึงค่ะ
แต่อย่างน้อย หนึ่ง ปีจะต้องมีมาให้ชมแน่นอน หนึ่งถึงสอง เรื่องค่ะ

ลูกสาวมุกวรณิตเมื่อก่อนฮอตมากนะ แฟนเยอะมาก หนุ่มคนนั้นคนนี้มาจีบค่ะใช่ อืม
แต่ตอนนี้มุกโสดลูกโสดได้ยังไง

ค่ะก็ยี่สิบหกแล้วยังโสดอยู่ค่ะ
แต่ก็แฮปปี้ค่ะไม่เป็นไรทุกคนแบบว่า

พออ่านแล้วมุกแบบจริง

ยังเป็นเพื่อนๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่

งานแสดงก็มีเรื่อยค่ะ

ยังรับอยู่ค่ะยังรับอยู่ค่ะ
ยังรับอยู่ค่ะยังรับอยู่ค่ะ
แต่ว่าก็จะแบบสกรีนบทบาทมากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

นะคะก็ยังรับอยู่ค่ะหนู

แล้วก็ปังทั้งงานในวงการด้วยโอ้นะ คะ ใช่ อืม